แต่ตำรวจต้องไขปมจัดฉาก
แล้วก็เรื่องของผู้ร่วมขบวนการให้ได้นะครับ

ลักพาตัวและพรากผู้เยาว์แก่นายอาผะนะครับ
หลังจากก่อนหน้านั้นคือตั้งข้อหา
ไว้ได้ข้อหาเดียวก็คือเป็นบุคคลต่างด้าว
เข้ามาในราชนาจักรไทย
ถามว่าตอนนี้นายอาผะตกเป็นผู้ต้องหา

ตอนนี้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ยังไม่เป็นผู้ต้องหานะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมคุณมันมีเหตุผลแบบนี้นะครับ
เพราะว่าตำรวจ สอบสวนนายอาผะแบบโอ้โหเข้มข้นแล้วเหมือนกัน
แต่ทั้งไทม์ไลน์ที่นายอาผะเปิดเผย
มันไม่สอดคล้องกับพยานหลักฐานทั้งหมด จุดปล่อยให้น้องจีน่าไปอยู่ตรงปากถ้ำอะไรเนี่ย มันก็
จุดที่นายอาผะยังสับสนวกวนในการให้การ
แล้วก็นายอาผะอ้างว่ามีผู้บงการเป็นลูกเลี้ยงอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ
รวมถึงกรณีที่นายอาผะถูกคุมตัวตั้งแต่วันที่หกกันยายนช่วงบ่าย
แต่ถ้ามีคนร่วมขบวนการที่คอยดูแลเด็กดูแลน้องจีน่า
แล้วนำน้องจีน่าไปคืนไว้ที่กระท่อมเนี่ย
ตำรวจก็เลยเชื่อว่ามันอาจจะมีขบวนการต่างๆหรือมีลับลมคมในในการก่อเหตุ
ตอนนี้เลยยังไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหาแก่นายอาผะได้ทันที
ต้องพิจารณาพยานหลักฐานทุกอย่างให้รอบครอบ
ถึงจะแจ้งข้อหาและกลายเป็นผู้ต้องหาได้นะครับ
เรื่องนี้พลตำรวจตรีพิเชษจีรนันตสิน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
เปิดเผยอีกนะครับว่าวันนี้ทางสหวิชาชีพ
พร้อมด้วยพนักงานสอบสวนจะนำตัวน้องจูเนียอายุสี่ขวบ
ซึ่งเป็นพี่ชายของน้องจีน่ามาสอบปากคำเพิ่ม
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่อย่างละเอียดนะครับ
หลังจากก่อนหน้านี้ได้มีการสอบปากคำเด็กไปแล้วครั้งหนึ่ง
โอ้โหสอบปากคำเด็กก็ยากนะคุณนะ
จูเนียก็ยังเล็กอยู่เลยแล้วก็ในวันเกิดเหตุ
คือวันที่ห้ากันยายนเนี่ยพ่อและแม่บอกว่าน้องจูเนียเนี่ย
เล่นของเล่นเล่นรถของเล่นอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็น้องจีน่าเล่นแมวอยู่หน้าบ้าน
แล้วหลังจากนั้นก็มีปู่จ้อเนี่ยคือผู้ชายสูงอายุเนี่ย
ขี่รถมารับน้องไปแล้วก็น้องจีน่าน่ะร้อง
ปู่จอร์ดเนี่ยก็คือนายอภะแหละนะฮะ
เพราะว่าน้องจูเนียจะเรียกปู่จ้อคนเดียวเท่านั้น
ก็คือนายอาผะนะครับตำรวจก็สอบปากคำ
คือน้องจูเนียไปแล้วโดยสหวิชาชีพสอบปากคำนะ
แล้วก่อนหน้านั้นก็หยุดการสอบก่อนเพราะว่าเด็กเขาเหนื่อย

ทีนี้ครับเรื่องของการตั้งประเด็นต่างไว้
ตำรวจไม่ตัดทิ้งทั้งสิ้นเลยนะ ทั้งเรื่องของประเด็นการลักพาตัว
การเรียกฆ่าไถ่ความขัดแย้งในครอบครัวอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
รวมไปถึงตอนนี้ได้มีการสอบสวนตัวน้าชายและก็ญาติสามคน
ที่ไปพบเจอน้องจีน่าเป็นกลุ่มแรก
ก็คือคนที่วิ่งลงมาแล้วบอกว่าเจอตัวน้องจีน่าอยู่ในกระท่อม
นะครับนั่นแหละครับก็คือญาติของน้องจีน่า
คนนี้จะถูกสอบปากคำอย่างเข้มข้นต่อไปเหมือนกัน
แล้วก็จะมีการเชิญตัวหมอผีที่ทางญาติญาติ ไปถามว่าน้องจีน่าอยู่ไหน
อะไรยังไงมาสอบปากคำด้วยนะครับ
คาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้จะการตั้งข้อหาเพิ่มเติม
กับนายอาผะในข้อหาพรากผู้เยาว์และข้อหาลักพาตัวด้วยนะครับ
เพื่อให้ให้มีพยานหลักฐานที่ที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ
ถ้าถ้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าเชื่อว่า
ก็ไม่เกินวันนี้หรือพรุ่งนี้คงจะมีการดำเนินคดีนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพราะว่าเราอยากที่จะให้พยานหลักฐานให้แน่นหนา
เพื่อที่จะ ยืนยันการกระทำผิด
แล้วก็เชื่อมโยงกับคนที่เกี่ยวข้องกับการเอาตัว
ส่วนทางด้านของภูมิกับสพแม่แตงนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าทางพนักงานสอบสวน

ใช่คือนายอาผะเนี่ยมีท่าทีที่อ่อนทางผู้กำกับบอกว่า

เข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ถูกต้อง
ส่วนข้อหาอื่นนั้นทางพนักงานสอบสวน
รวมทั้งสืบสวนของภาคห้าและทางจังหวัดเชียงใหม่
กำลังสืบสวนสอบสวนอยู่มีหลายประเด็น
หากหลักฐานเข้าประเด็นไหนก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มนะครับ
รวมทั้งบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
หากมีการสอบปากคำพยานหลักฐานจนมัดแน่นหนาแล้ว
ก็จะต้องแจ้งข้อหาเหมือนกันนะครับ
ส่วนที่หลายคนสงสัยจะเป็นคดีอุ้มเรียกค่าไถ่หรือไม่นั้นนะฮะ
ชุดสืบสวนกำลังสืบสวนอยู่

และการตั้งข้อหาพรากเด็กหรือผู้เยาว์ไปจากพ่อแม่
หรือผู้ปกครองรวมทั้งข้อหากักขังหน่วงเหนียว
ทางพนักงานสอบสวนก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
หากชัดเจนจะแจ้งข้อหาเพิ่มต่อไปนะครับ

ก็อยู่ในขั้นตอนของการสอบปากคำ
แล้วก็สอบคนอื่นที่อาจจะเกี่ยวข้องด้วยนะครับ

ทางชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคห้าเนี่ยนะฮะ

ชุดสืบสวนภาคห้าและฝ่ายสืบสวนสพแม่แตง
ก็เค้นสอบสวนนายอาผะ
รวมทั้งลงพื้นที่แกะรอยจากพยานแวดล้อม
ทำให้ขณะนี้ชุดคลี่คลายคดีสามารถขมวดปมเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้แล้ว
โดยมุ่งประเด็นหลักไปที่ขบวนการลักพาตัวเด็กไปขายแล้วครับ
พร้อมทั้งมีการล็อกตัวผู้ต้องสงสัยเพิ่มได้อีกสามราย
เป็นชายหนึ่งรายและหญิงอีกสองราย
ขณะนี้อยู่ระหว่างการเค้นสอบสวนอย่างละเอียด
อันนี้มันยังไม่ได้ชี้โยงไปชัดเจนถึงว่าเป็นยายเป็นลุงเป็นป้าหรือเปล่านะ
เพราะว่ายายลุงป้าของน้องจีน่าถูกนำตัวไปสอบสวน
แต่ตัวผู้ต้องสงสัยอีกสามรายที่บอกเป็นชายหนึ่งหญิงสอง
ตำรวจยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับนี่เป็นรายงานข่าวออกมานะฮะ
นอกจากนี้ชุดขี้คลายคดีนะครับยังได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
จากการสอบสวนกลุ่มผู้ต้องสงสัย
เนื่องจากบางส่วนยอมคายข้อมูล
ว่ากรณีการมุ่งลักพาตัวน้องจีน่านั้น
เพราะมีการล็อกสเปคล็อกออเดอร์
มาจากกลุ่มผู้จ้างวานด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การทั้งหมดนะครับ
อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน
เพื่อหาพยานหลักฐานมัดตัวดำเนินคดีต่อไปนะครับ

เจ้าของพื้นที่วันนี้นายอาผะ
ก็ถูกคุมตัวเพื่อสอบปากคำเพิ่มแหละฮะ

ก็บอกว่าตอนนี้คือนายอาผะ

นะครับแต่ว่ายังไงก็ตาม
ก็ต้องเค้นสอบปากคำอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ส่วนหลักฐานต่างที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่เข้าเก็บที่กระท่อมที่พบตัวน้องจีน่านะ
หิ้วเป็นสัมภาระมาแบบนี้นะครับ ทั้งขวดน้ำพลาสติกที่ไม่มีน้ำเหลือสักหยดนะนะ แล้วก็เหลือแต่ เศษ นมเนี่ยก้นขวดนะครับรวมทั้งเสื้อผ้าของน้องจีน่าค่ะ นมเป็น นม
และหลักฐานอื่นพิสูจน์หลักฐานเขานำไปพิสูจน์อยู่
พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็แน่นอนครับถ้ามีคนเข้าไปเกี่ยวข้อง

สิ่งของเหล่านี้ตามเสื้อผ้าของน้อง
และบุคคลต้องสงสัยอื่นอีกนะครับ
ค่ะนี่พวกอาสาสมัครที่เขาออกไปช่วยตามหาน้อง
พวกรถจักรยานยนต์วิบากต่างที่ไปเคยหาที่จุดตรงนั้น

วันที่ เจ็ด กันยาอันนี้คือยังไม่เจอตัวน้องถูกไหมคะ
กันยาตอนสิบเอ็ดโมงเขาก็บอกว่าจุดตรงนั้นมันไม่มีคนจริง

ใช่พอสอดคล้องกับสภาพอากาศของวันนั้นด้วยค่ะ
ตำรวจเขาใช้ฮอคุณฮอบินสำรวจในมุมสูงใช่ไหม
ก็ไม่มีใครอยู่ที่กระท่อมอันนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่น่าแปลกนะคะ

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะแล้วเกิดจากขบวนการอะไรหรือเปล่า
มีคนจัดฉากหรือว่ามีคนที่ร่วมก่อเหตุหลายคนหรือไม่นะครับ